ว่ากันต่อวันนี้สวยขึ้นไหมคะ สวยค่ะ

เป็นธุรกิจในเครือของไทยรัฐวัชรพลของเราเนี่ย
คุณผู้ชมเมื่อวานนี้ค่ะคุณมูลี่อันชิสาวัชลพล
มาเปิดตัวเซเลปมาแน่นมากนะคะ
แล้วก็คุณมูลลี่เนี่ยแบบภูมิใจมากจริง

แล้วก็ฝากในอ้อมอกอ้อมใจของแฟนไทยรัฐ
แล้วก็แฟนคนไทยทั้งประเทศเลยค่ะ
จริงพีคมันก็คือเหมือนสีที่แบบว่า

แล้วก็เหมือนแทนตัวตนของ เด็กหญิง
แล้วมันก็เป็นช่วงเวลาที่เราแบบมีความสุขกับชีวิต
มั่นใจในตัวเองแล้วก็แบบขี้เล่นเป็นกันเองอะไรอย่างนี้
เริ่มทำเองตั้งแต่ศูนย์นะวันที่มันไม่มีอะไรเลยอะค่ะ

แฮปปี้แล้วก็ชอบของของเราอะไรอย่างนี้

แล้วก็ปีหน้าจะซื้อได้เลยในเว็บ

อยากเติมความสวยฉ่ำแบบธรรมชาตินะคะ
แบรนด์น้องใหม่เชื่อว่าติดตลาดแน่นอนเร็วนี้นะคะ